ความคืบหน้าคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญแล้วก็เป็นพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมมากเหลือเกิน

ผู้ชายคนหนึ่งเขาอ้างแบบนี้ว่าผู้หญิงที่เขาคบหาดูใจอยู่นั้นเนี่ย
ตีตัวออกห่างเขาทะเลาะกันทำร้ายเขาจนเขาหมดสติเสียชีวิตไป
สิ่งที่ทำคือ หั่นศพเขาออกเป็นชิ้นเป็นเจ็ดชิ้นใส่ถุงดำ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรแม่บ้านเขาบังเอิญเข้าไปในห้องแล้วได้ไปกลิ่นคาวของเลือด

ก็เลยนำไปสู่การจับกลุ่มได้ในที่สุดแล้วก็ไปขุดร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมา
เหตุการณ์มันเกิดที่สมุทรปราการแต่ว่าเขาเอาศพของผู้หญิงไปฝังแถวทางด่วนรามอินทาอาจนรงค์ที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
ตำรวจตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทันควันคือนายชาญวิทย์หรือว่านายดอนอายุ สามสิบห้า ปี
ก่อเหตุฆ่าหันศพนางสาวอรนันท์ณราธรหรือว่าพินอายุสามสิบปีซึ่งเป็นแฟนสาวของเขา
แล้วก็นำมาฝังดินใต้ทางด่วนนะครับเขาก็ถูกจับแล้วก็พาไปชี้จุดที่เขาฝังเอาไว้ขุดขึ้นมาโอ้
ไปเจอร่างผู้เสียชีวิตถูกหั่นเป็นเจ็ดท่อนนะฮะกู้ภัยพร้อมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ก็ขุดแล้วก็นำชิ้นส่วนขึ้นมานะมีถุงดำหลายใบครับเอามาตรวจสอบ
ชนสูตรก็เป็นศพผู้หญิงถูกฆ่าแยกชิ้นส่วนนะครับนายดอนผู้ต้องหาเองก็ให้การแบบนี้
คบกันกับพินมาสองปีแล้วก็จะไปเจอกันที่ห้องเป็นประจำแหละ
เนื่องจากว่าผู้ตายผู้หญิงอายุน้อยเป็นคนหน้าตาดีอัธยาศัยดี
แต่เริ่มตีตัวออกห่างก็เลยแบบหึง
กลัวเขาจะเลิกไปมีคนอื่น

คุณหั่นศพเขาคุณรู้วิธีการได้ยังไงเขาก็
เขาบอกเขาดูหนังแนวสืบสวนสอบสวนฆาตกรรมหั่นศพของต่างชาติ
แล้วก็เอามาเรียนแบบในการมาก่อเหตุกับแฟนของตัวเองนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคืนของยี่สิบแปดกันยายน
เขากับผู้หญิงเนี่ยทะเลาะกัน
ปัญหากับเรื่องของความระหองระแหงกับความรัก
ฝ่ายชายทำร้ายจนผู้หญิงหมดสติวันรุ่งขึ้นอ้าวมาดูว่าเขาเสียชีวิตแล้ว
ทำยังไงดีนอนเฝ้าศพอยู่หนึ่งคืนจนสามสิบกันยายน
หั่นศพแล้วกันไปซื้ออุปกรณ์มามีดเลื่อยขวานชำแหละเป็นชิ้นเป็นเจ็ดชิ้น
ช่วงบ่ายโมงก็เลยจัดการแยกออกเป็นชิ้นใส่ถุงดำนะฮะ
แล้วช่วงสองทุ่ม หิ้วถุงดำออกจากคอนโดนำไปใส่รถขับรถมาใต้ทางด่วนฉลองรัฐ
แล้วก็เอาชิ้นส่วนฝังดินเอาไว้นะครับเหตุฆาตกรรมครั้งนี้อย่างที่บอกไปว่า
มันถูกเปิดเผยออกมาจากความช่างสังเกตความสงสัยของแม่บ้านในห้องพักที่เขาไปเช่าอยู่
คือแม่บ้านจะไปทำความสะอาดห้องข้างแต่ดันไปเปิดผิดห้องไม่รู้อะไรโดนใจคุณผู้ชม
แล้วพอเข้าไปไปเจอกลิ่นคาวของเลือดไปเจอห้องน้ำมีการเปิดน้ำทิ้งเอาไว้
เพื่อเป็นไล่แบบสิ่งที่เขาหั่นนะนะ ไล่เลือดไล่คาวต่างๆสุดท้ายแม่บ้านก็เลยสงสัยก็เลยแจ้ง ค่ะ
แจ้งทางนิติแล้วก็สุดท้ายตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบจนเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
นำไปสู่การจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ นะครับตำรวจมาถึงไปเจอเขาอยู่ในห้อง ค่ะ
ยังใช้ชีวิตปกติเหมือนไม่ได้ฆ่าใคร เหมือนไม่ได้หั่นศพใครในห้องเออ
แต่เค้นไปเค้นมาเขาเองก็สารภาพว่าทำจริงนะครับ
จากนี้ครับนักประดาน้ำก็เลยต้องไปงมหาอุปกรณ์ที่เขาใช้หั่นศพ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไปโยนทิ้งที่ครองห่างจากจุดที่เขาเอาศพไปทิ้งเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตร
แล้วก็เลื่อยที่ใช้เลื่อยศพแล้วก็แป้นพิมพ์ของโน้ตบุ๊ก
แต่ว่าไอ้ตัวจอด้านบนยังไม่เจอนะฮะนอกจากนี้มีการค้นหาของกลางเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุก็เขาก็ยอมรับก็ถูกดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่น แล้วก็ซ่อนเร้นอำพรางศพ
ทีนี้หลังจากตำรวจนำตัวในดอนกลับมาชี้จุดที่ฝังศพแล้วก็ชี้จุดทิ้งมีดแล้วเนี่ย
ก็มีการคุมตัวในดอนไปที่ห้องควบคุมของสถานีตำรวจเพื่อสอบส่วนเพิ่มเติม
โดยมีทางด้านของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ท่านพลตำรวจตรีพันลบอาราม ล่านะครับขออภัยแอมล่าอารามล่าเนี่ยนะฮะผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดสมุทรปราการ
ก็เดี๋ยวเดินทางมาสอบประคำด้วยเดี๋ยวจะมีการสอบประคำและแถลงความคืบหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ
ขณะที่การสืบสวนตำรวจซึ่งเป็นสิบเวรหน้าห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาก็บอกว่าตอนนี้
ผู้ต้องหาเองก็สภาพจิตใจเขาดีเขาก็พูดได้ตามปกตินะฮะให้การได้ตามปกตินะฮะ
แล้วก็บอกว่าอยากจะเปลี่ยนเสื้อผ้าโดยไม่ขอให้ญาติเข้าไปเยี่ยมยังไม่อยากเจอหน้าญาติ
แต่ก็ให้การกับตำรวจแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวได้
เดี๋ยวความคืบหน้าเรื่องนี้ตำรวจจะมีการแถลงความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับ
เดี๋ยวรอความคืบหน้านะคะเพราะว่าคดีนี้หลายคนก็ติดตาม อืม